ดูความคืบหน้ากรณีที่มีคนไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักประมาณห้าสิบปี
ถูกคนร้ายใช้ของแข็งตีที่ศีรษะและใบหน้าจนเละจนกระทั่งเธอเสียชีวิต
แล้วนำศพไปทิ้งไว้ป่าข้างทางแล้วมีคนไปพบ
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วไม่ใช่ใครอื่นไกลค่ะ
เป็นกิ๊กของเธอเองเป็นอดีตนายทหารเกษียณอายุราชการนะคะ
คุณผู้ชมดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะกรณีที่มีคนไปพบศพ
ตรวจสอบล่าสุดศพเนี่ยก็คือนางสาววิลาวันบุญเรืองอายุห้าสิบปี
ห่อด้วยป้ายโฆษณาไวนิวแล้วก็มัดด้วยเชือก
แล้วศพถูกนำมาทิ้งไว้รวมกับกองขยะริมถนนสายเชียงใหม่เสมิง
สภาพศพเนี่ยใบหน้าถูกตีด้วยของแข็งจนคือเละจนจำไม่ได้เลยค่ะ
จากการสืบสวนสอบสวนทราบว่านางสาววิลาวันผู้ตาย
ศูนย์หายออกไปจากบ้านเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นก็มีคนมาพบเป็นศพตำรวจตอนนี้ให้น้ำหนักไปเรื่องชู้สาวนะคะ
ก่อนที่จะมาพบผู้ตายเนี่ยทราบมาแบบนี้บอกว่าผู้ตายเนี่ย
คบหากับอดีตนายทหารนอกราชการคนหนึ่ง
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ก็นำกำลังไปจับกลุ่มคนนี้ได้แล้วนะคะ
ร้อยตรีทองภูลสุวรรณกันทันกันทาอายุหกสิบเจ็ดปี
นายทหารนอกราชการเนี่ยคุณผู้ชมคนนี้แหละ
อายุหกสิบเจ็ดปีนะคะไปจับกลุ่มได้ที่บ้านพัก

นายทองภูลผู้ต้องหาให้การบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายเดินทางมาหาตนที่บ้าน
จากนั้นก็มีปากเสียงทะเลาวิวาสกันเกิดขึ้น
ก็เลยทำให้ตนเองบันดาลโทษะ
หยิบขวดเหล้ามาตีที่บริเวณศีรษะของผู้ตาย

จากนั้นนำศพผู้ตายใส่รถเก๋งไปทิ้งไว้บริเวณป่าข้างทาง
ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอเสมิงกับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ยืนยันด้วยนะคะว่าทั้งหมดตัวเองทำเพียงคนเดียวค่ะ
กัน ไม่ไม่ถึงกับท่านหรอก แล้วลุงไงเอาขวดตีเขา โอ้ยมันมันนี่กันก่อน คือต่อยตบตีกันก่อน แล้วลุงเอาขวดตีเขา แล้วเอามาเอามาทิ้งตรงนี้หรือว่ายังไง อืม ใช่ ก็ตื่นเช้าเขาก็เก็บโยนทิ้งหมดขวดโซดาขวดเหล้าอะไรมาทิ้งนี่ แล้วแล้วร่างเขาล่ะครับ
ใครใครทำบ้างก็ทำคนเดียวเนี่ยแหละแล้วถามว่าทำไมถึงต้องไปฆ่าไปแกล้งเขาอะ
ก็ถ้าเกิดว่าผมไม่ฆ่ามันมันก็ฆ่าผม

ส่วนพลตำรวจตรีสุรพลเปรมบุตรผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคห้าบอกว่าคดีนี้นี่นะที่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
จากว่าไปแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ตามเส้นทางในพื้นที่อำเภอแม่ริม
ไปจนถึงพื้นที่อำเภอเสมิงคือเป็นรอยต่อกัน
จนกระทั่งทราบว่าคนร้ายได้นำศพไปใส่ไว้ในรถเก๋ง
แล้วก็นำไปทิ้งไว้ป่าข้างทาง
จึงที่สุดแล้วขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหารายนี้ได้นะคะ